เรื่องนี้กันบ้างปูที่หายาก
เขาบอกว่าไม่ได้พบกันง่ายตอนนี้เจอแล้วล่ะครับ

ดูสวยจังเลยคุณแปลกอะ
สีจะไม่เหมือนปูทั่วไปคุณผู้ชมครับเขาว่านี่

แป้งครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเขาบอกว่าแห่งแรกที่พบคือในปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนานแล้วนะ
พบได้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูลำพันธ์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งณตอนนี้ไม่ใช่ที่เดียวเท่านั้นแล้วนะที่สามารถพบได้
เขาบอกว่าเจอเป็นคนแรกในพื้นที่นี้เลยนะ
คือธรรมชาติของปูชนิดนี้เขาจะหากินตอนกลางคืน
แล้วจะหากินในเขตของตัวเองจะไม่ไปกัดกินต้นข้าวหรือต้นญาติ

ยังบอกอีกว่าตอนแรกที่เจอก็ตื่นเต้นดีใจมากเพราะ
เป็นปูที่สวยงามหาดูได้ยากและใกล้ศูนย์พันธุ์
เรื่องการพบปูทุนกระหม่อมขจรกระจายไปไกลนะครับ
นายอมรสังประพลรองนายกอบตย่านรีก็ลงมาตรวจสอบ
ก็พบว่าเฮ้ยนี่เป็นปูอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกจริง

อบตย่านรีก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ถ้าหากว่ามันใช่จริง
ตามที่หน่วยงานภาครัฐเขาได้พิสูจน์แล้วแล้วก็

ทำการอนุรักษ์แล้วก็ประสานกับชาวบ้านในพื้นที่
เดี๋ยวเราจะทำให้แบบเป็นเขตอนุรักษ์
เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ค่ะน่าสนใจนะยังไงเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยเหมือนกัน